ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้จะพาไปเที่ยวกันอย่างที่คุณทัศนัยเกริ่นเอาไว้นะคะว่า
ไปเจอพระพุทธรูปอยู่กลางน้ำ

คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะว่าจะแปลกตาขนาดไหน
แห่งนี้แหละค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
จะขับรถขึ้นมาบนสรรอ่างเพื่อถ่ายรูปกับวิวอ่างเก็บน้ำสวย
แต่น้อยคนนักนะคะจะรู้ว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวสวยงามประดิษฐานอยู่ในน้ำตรงนั้น
แล้วไปอยู่ได้ยังไง เออมันก็ต้องมีที่มาแหละนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งพระพุทธรูปนี้คือพระพุทธศิริภูวดลมงคลชัย
ตอนนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวสายบุญที่อยากจะไปกราบไหว้เลยนะคะ
จนทำให้นายชูศักดิ์หนูแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลวังกระแจ
ต้องเตรียมเรือมาไว้ให้บริการแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนอกจากมาถ่ายรูปที่สรรเขื่อนเนี่ย
ก็ต้องลงเรือมาถ่ายรูปสามร้อยหกสิบองศามามาวนดูเนี่ยค่ะ
พระพุทธรูปทุกมุมมากราบไหว้กันด้วยคือมากันแบบไม่ขาดสายเลยจริง

ผู้ใหญ่บ้านบอกแล้วนะว่าความเป็นมาของพระพุทธศิริภูวดลมงคลชัยนี้เป็นยังไง
คือถูกสร้างขึ้นมาโดยพระอาจารย์ประเวศศรีละเตโช ซึ่งพระอาจารย์ประเวศเนี่ย
ได้ทุดงมาจากจังหวัดสะแก้ว
จนมาถึงอ่างเก็บน้ำเขาระกำก็ขอใช้พื้นที่ริมอ่างเก็บน้ำจากกรมชลประทาน
ใช้เป็นที่พักสงฆ์ค่ะครับต่อมาชาวบ้านก็เรียกที่พักสงฆ์แห่งนี้ว่า
สำนักสงฆ์เขาระกรรม ด้วยความศรัทธาล่ะค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งชาวไทยชาวมอนก็เลยร่วมกัน
สร้างพระพุทธศิริภูวดลมงคลชัยขึ้นมาอืม
ความสูงนะคุณผู้ชมห้าเมตรอะโอ้โหห้าเมตรก็สักตึกกี่ชั้นอะ
สามสี่ชั้นได้อะ วันนี้คนต่อกันกี่คนอะนะ อืม

เรียกว่าเป็นการสร้างพระพุทธรูปในรูปแบบของวัฒนธรรมชาวมอนนะคะ
จนกระทั่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะคะ
กรมชลประธานมีโครงการขยายสรรเขื่อนเพิ่มความจุอ่าง
เพื่อนำน้ำมาช่วยภัยแรงพอทำเสร็จก็เริ่มเก็บน้ำ
น้ำเนี่ยก็เพิ่มปริมาณขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีจนทำให้พื้นที่สำนักสงเขาระกำเนี่ยถูกน้ำท่วม
ครับ พระพุทธรูปองค์เนี้ยก็โดนท่วมไปด้วย
กุฏิสาราวัดก็โดนท่วมกลายเป็นวัดร้างไป ใช่ หลังคาโผล่มา
แต่ก็เหลือแต่พระพุทธรูปองค์นี้ที่สูงห้าเมตรที่ยังตระหง่านอยู่จุดนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาทำยังไงต่อคนที่เขาเลื่อมสายศรัทธาก็เลยถวายที่ดินแห่งใหม่
เพื่อให้สำนักสงฆ์เนี่ยไปตั้งไปสร้างอยู่นะคะชื่อว่าสำนักสงฆ์เขาคุณธรรม
สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากจะมาเดินทางกราบไหว้มาขอพรมาได้นะคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนที่จังหวัดตราดนะคะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขาระกำตำบลวังกระแจค่ะ
เขามีเรือบริการให้นักท่องเที่ยวไปชมค่าเรืออยู่ที่เที่ยวละหกร้อยบาท
คือลำนึงเหมาคนไปเลยแปดคนหกร้อยบาท ตกเฉลี่ยแล้วหารกันก็ไม่มากไม่น้อยนะคะ
ถือว่าคุ้มที่ได้เห็น Unseen Thailand แบบนี้ นะคะ เออ น่าไปครับสวย นะคะ